ต่างๆ คุณคิดว่าอะไร เออ ลูกค้าเทใช่ไหม พี่เบิร์ดอะ อ่าสั่งของแล้วเขาไม่รับ ลูกค้าเท แล้ว ยิ่งแพ
แพงอะ เออ ครับ ใช่ นะ ใช่นี่แหละค่ะลูกค้าเทอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ เพราะเขาต้อง จ่ายเงินไปก่อนไงอืม
โดนมานักต่อนักแล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นพนักงานส่งอาหารค่ะ
ต้องมานั่งรีวิวกินไปบ่นไปข้าวผัดปูที่ลูกค้าสั่งจานสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
แต่ว่าอยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบกินไปบ่นไปต้องจ่ายตังค์เองนะคะ

คือถ้าโดนคนอื่นนะคือลำบากแน่เว้ย

คือกูไม่ได้คิดอะไรหรอก
ถ้ามึงจะมาใช้คนสันดานแบบนี้มันก็ไม่ไหวเว้ย

ตัว ได้ตังค์ไม่ถึงห้าร้อยนะคิดดูดีๆนะก็
กูฝากไว้คิดด้วยพวกที่ สันดานแบบ

อร่อยนะขอบคุณมากแต่สี่ร้อยนะ
ค่ะจานนี้สี่ร้อยหกสิบบาท

แต่กุ้งตัวใหญ่นะ ทำไมไม่งั้นจะสี่ร้อยเหรอ?
เออแต่ว่าพี่เคยสงสัยนะ
ว่าไอ้คนที่สั่ง แล้ว ก็หายตัวเนี่ย ติดต่อ ไม่ได้ ยี่ห้อ

บางคนแกล้งก็ มีแต่บางคนเนี่ย คือ คือไม่รู้ จริงติดต่อไม่ได้ผมนั่ง รอมาสามสิบนาที
บางคนคือรอนานแล้วก็ไปสั่งอย่างอื่นที่เร็วกว่า

แล้วพอไปถึงก็ติดต่อไม่ได้สุดท้ายก็โดนเท
เขาขี่กี่เที่ยวเหรอเขาถึงจะได้เงินสี่ร้อยกว่าบาท
ใช่ไหมคะ แล้วผมเดาว่าร้านที่เขาไปน่าจะคนเยอะ

แล้วเนี่ยค่ะต้องมารีวิวกินไปบ่นไปแบบนี้นะคะ
เล่าถึงประสบการณ์ที่โดนลูกค้าเทค่ะ
เทเนี่ยมีความหมายคือไม่รับผิดชอบ

วันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปรับออเดอร์จากลูกค้า
ให้ไปซื้อข้าวผัดปูจากร้านหรูชื่อดังย่านสาธุประดิษฐ์
ให้ไปส่งที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ช่วงแรกก็ยังติดต่อลูกค้าได้ตามปกติ

ระหว่างกดยืนยันราคาลูกค้ากลับเงียบไป

ตอบกลับมาบอกว่าทำไมราคาแพง

เขาก็เลยอธิบายบอกว่าร้านนี้มัน แพงเป็น ปกติอยู่แล้ว ลูกค้า สั่ง
พร้อมกับส่ง รูปถ่ายราคา ในเมนู ให้ดู ป่วย ติดต่อไม่ได้
ก็คือยืนยันว่าราคาแบบนี้เขาไม่ได้โกง

พร้อมกับ หลังจาก นั้นค่ะ ย้อนสอนติดเชือก
ลูกค้าก็กดตัดสายไปเลย

ผู้ชายคนนี้ พนักงานส่ง อาหาร รายนี้ พยายามติดต่อ อยู่นานสองนานเห็นบอกว่าสักประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ลูกค้าก็ไม่ ยอม รับสาย นี่ไงถึงบอกอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ถ้าโดนคนอื่นนะคือลำบาก แน่เว้ยแต่นี้กูยังโดน คือกูไม่ได้คิดอะไรคือถ้ามึงเป็นที่สนต้องสันดานแบบนั้นก็ไม่ไหว
เทไปซะงั้นนะคะ สุดท้าย ตัวเขาเอง พนักงานคนนี้ต้องยอมจ่ายเงินค่าอาหาร
แล้วก็นำกลับมาทานเองแบบนี้นะคะ

มาโพสต์สอนใจลูกค้า
แล้วก็บอกว่าจะสั่งจะกินอะไรคิดให้ดีคนทำมาหากิน
จะได้ไม่ต้องมาเจอกับพฤติกรรมแบบนี้

ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วคนชมเกือบล้านวิวแล้วนะคุณ
พร้อมเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ
บางคนถึงขั้นเชียร์เลยนะบอกว่า

ผมว่าเขายึดอาชีพใหม่เป็นยูทูบเบอร์ได้นะ
นี่แหละก๊อฟใช่เลย

เขาบอกว่าเปลี่ยนอาชีพมาจากพนักงานส่งอาหารเนี่ย

เนี่ยข้าวขาหมูเหรอ เออนี่แหละค่ะ